ดูข่าวนี้หน่อยเดี๋ยวต้องให้คุณเข็มมาสอนช่วยด้วยล่ะ
นะเพราะเรื่องนี้วงการบันเทิง คุณแอนทองประสม ผู้จัดการสาวชื่อดังนางเอกชื่อดังนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบข่าวคุณแอนเนี่ยเปิดเผยเรื่องราวคุยกับคุณปิ่นนัทธนันใช่ไหม
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าโอ้นี่เพิ่งถูก ยกเขาไป ขโมยของที่คอนโดไปเนี่ย
มูลค่าเนี่ยเกือบยี่สิบล้านนะแต่ความจริงคดีเนี่ยเขาได้คนร้ายแล้ว
คนก่อเหตุแล้วคุณแอนก็เลยออกมาเปิดเผยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าของเรื่องนี้นะฮะ
พนักงานสอบสวนสอนอทองหล่อเนี่ยนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวของคุณแอนทองประสม
อายุสามสิบสามปีนะครับชื่อนางสาวพัฒนารี ไปฝากขังนะฮะ
วันนี้พาไปฝากขังผลัดแรกนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อเล่นชื่อนุ้ยใช่ไหมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการของคุณแอนนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาคุณแอนได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
หลังจากไปพบพนักงานสอบสวนสอนอทองหล่อนะฮะไปพบตอนบ่ายสองนะครับ
เพื่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ไปคุยเรื่องการเอาของกลางคืนด้วยนะฮะ
ที่ถูกขโมยไปนะครับคุณแอนบอกว่าไม่คาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
กับตัวเองนะครับตอนนี้ยังได้ของกลางคืนไม่ครบนะฮะ
หลังจากที่มีข่าวมาว่าได้ตรงนั้นตรงนี้คืนเหลือเงินสดอะไรเท่านี้
แต่คุณแอนบอกมันยังได้ไม่ครบ ยังต้องไปติดตามเอาคืนต่อ
ทราบว่าของที่หายไปเนี่ยที่ทราบว่าของหายไปเพราะว่าในวันเกิดเหตุ
กำลังจะไปออกทำงานจะไปออกงานแล้วไปเปิดเซฟที่คอนโด
เพื่อเอาเครื่องประดับมาใส่ทำให้รู้ว่าเครื่องประดับทั้งหมดเนี่ยหายไป
ก็เลยให้ฝ่ายนิติบุคคลของคอนโดตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คุณแอนบอกว่าก็เห็นกล้องวงจรปิดว่าใครเข้ามาห้อง
ซึ่งมันมีไม่กี่คนที่เข้าห้องได้
พอเห็นว่ามีคนประมาณนี้ที่เข้าข่าย
แล้วบังเอิญเป็นคนใกล้ชิดทั้งหมด
เนื่องจากห้องเนี่ยเป็นออฟฟิศด้วย
ก็เลยเชิญทุกคนในกล้องวงจรปิดมาพบตำรวจ
แล้วตำรวจก็บอกว่ามีคนรับสารภาพแล้ว
แล้วก็รู้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัว
ซึ่งในกล้องวงจรปิดคุณแอนบอกว่ามันก็มองได้หลายแบบ
แบบไม่มีพิรุษก็ได้หรือมองแบบมีพิรุษก็ได้
ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ย ตำรวจเขามองออก
เราอาจจะมองไม่ออกแต่ตำรวจมองออก
ขณะนี้ผู้ต้องหาถูกคุมตัวไปฝากขังแล้วที่ทันทะสถานหญิงกลาง
คุณแอนบอกว่าช่วงวันเกิดเหตุติดถ่ายละครนะครับ
พอทราบว่าทรัพย์สินหายไปก็มาแจ้งความที่สอนอทองหล่อ

หลังจากนั้นก็ติดคิวถ่ายละครตลอดเลยยังไม่ได้เข้ามาคุยกับตำรวจ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสนัดกับตำรวจสอนอทองหล่อมาคุยรายละเอียดเรื่องของคดี
คุณแอนยืนยันว่าทรัพย์สินที่หายไปทั้งหมดจำนวนรวมเนี่ยมูลค่าประมาณสิบเก้าล้านนะครับ
มีทั้งเงินสดแล้วก็เครื่องประดับนะฮะโดยเฉพาะพวกเพชรนะครับ
ซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่าเครื่องประดับที่เป็นเพชรถูกจำนำไว้ที่ไหนบ้าง
ที่คุณแอนมาคุยกับตำรวจในวันนี้ก็มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายถอนคืนมา

จะเป็นตัวคุณแอนเองหรือตำรวจดำเนินการ
ขณะเดียวกันในส่วนของเงินสดหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
คุณแอนบอกว่าไม่น่าจะตามคืนได้แล้ว
แสดงว่าเขาเอาไปใช้แล้วประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนเครื่องประดับเอาไปจำนำเอาไปขายอะไรพวกนี้เนี่ยยังพอตามได้บ้าง
รายละเอียดทรัพย์สินต่างที่ถูกขโมยไปนะครับ
มีอยู่สิบรายการเงินสดหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
แหวนเพชรทรงกลมหนึ่งวงราคาสองล้าน
ต่างหูเพชรทรงกลมหนึ่งคู่ราคาล้านเก้าต่าง
หูเพชรทรงกลมหนึ่งคู่อันนี้ราคาห้าล้าน ต่างหูเพชรทรงสี่เหลี่ยมหนึ่งคู่ แปดล้าน
มีทองคำแท่งหนึ่งบาทหนึ่งแท่งสามหมื่นแผ่นทองหนึ่งบาทอีกหนึ่งแผ่นราคา
สามหมื่นแหวนเพชรหนึ่งวงราคาห้าหมื่นรวมแล้วทั้งหมด สิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นบาท ค่ะ
คุณแอนทองผสมบอกว่าเสียใจมากที่ผู้ช่วยที่รู้จักและทำงานมานาน
นับสิบปีมาก่อเหตุแบบนี้ คือความจริงก็รู้มาบ้างว่าเขาติดพนัน
คือเมื่อมารู้ความจริงก็คือการติดพนันของเขาเนี่ยมันติดแบบเบอร์ใหญ่มาก

คุณแอนบอกว่าคอนโดมิเนียมที่อยู่เนี่ยเป็นออฟฟิศทำงานด้วย
มีคนสนิทที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเข้าออกได้นะฮะ
สำหรับทรัพย์สินมีค่าทั้งหมด

คุณแอนบอกคุณแอนรู้คนเดียวก็เลยเป็นเรื่องแปลกมาก
ผู้ช่วยคนนี้สามารถเปิดเซฟเอาออกไปได้
โดยไม่ได้มีการรื้อค้นเลย

ไม่เห็นอะไรแต่จนมารอบเนี้ยมันมันเห็นมันมัน
มันเบอร์ใหญ่มากมันแบบ เป็นเซตใหญ่แบบโตมันก็เลยค่อนข้างที่จะก็ช็อก
เราเหมือนกันด้วยความมันเป็นออฟฟิศ
ต้องไปเอาเสื้อผ้าต่อเนื่องไปเอาเอกสารไปแฟกเอกสารให้นะคะ
แสดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็มีเขาก็มีหน้าที่แค่
มุมนั้นแต่ไอ้มุมที่เราเก็บของแล้วเราก็มีเซฟนั่นหมายความ
ว่าเรามีเซฟแสดงว่าเราไม่อนุญาตให้
ใครเข้าไปตรงนั้น ตรงนี้แอนก็ชัดเจนมันก็เขาก็ไม่ควรเข้าไป ซึ่งก็ไม่ทราบว่ารหัสมาได้ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแอนก็งงงว่าไปเอามายังไงได้ยังไง มันก็ไม่ได้ถูกงัดแงะด้วย อ่า

คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวว่า
นักแสดงสาวดาราสาวชื่อดังคุณคิมเบอรี่
ก็เคยถูกขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมในคอนโดนะฮะ
หายไปสี่ใบเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมา

คุณแอนบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ

ใช่ไหมฮะก็ก็ไม่แน่ใจคุณแอนบอก

พันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสภูมิกับการสอนอทองหล่อนะครับ
บอกว่าแนวทางการนำทรัพย์สินคืนให้กับคุณแอนเนี่ย

หนึ่งก็คือคุณแอนก็ต้องไปถ่ายถอนเอง
อันนี้ต้องยอมถ่ายถอนเองจากโรงรับจำนำนะฮะ
ทางคนก่อเหตุเอาไปจำนำเอาไว้

ตามมูลค่าที่ผู้ต้องหานำทรัพย์สินไปจำนำเอาไว้

ที่เหลือจะไปเรียกคืนอะไรจากทางผู้ก่อเหตุ

กรณีที่โรงรับจำนำ
หรือสถานที่ที่เอาไปจำนำไม่ยอมคืนทรัพย์สินให้
พนักงานสอบสวนก็ต้องไปดำเนินคดีในข้อหารับของโจร
แล้วก็ต้องไปต่อสู้กันต่อในชั้นศาล
แต่ทางโรงรับจำนำเขาก็มีกฎหมายคุ้มครอง
ในเรื่องของการรับจำนำอยู่เหมือนกัน
กรณีที่รับจำนำในมูลค่าที่ต่ำกว่าราคาของ
แล้วอ้างว่าผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำ

ไม่ฉะนั้นอาจจะถูกยึดจุดนี้เนี่ย

กรณีที่โรงรับจำนำเขาไม่ยินยอมให้คืนทรัพย์สิน
ก็เลยไม่รู้ว่าคุณแอนจะเลือกทางไหนนะ

นางเอกสาวชื่อดังคุณคิมเบอรี่นะครับ

บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ต้องส่งกำลังใจ

แล้วก็เข้าใจทุกความรู้สึกดีว่าเป็นอย่างไร
เมื่อถูกคนใกล้ชิดหักหลัง
แต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะ
ว่าคนที่ก่อเหตุในกรณีของคุณแอนเนี่ย
ที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่ชื่อนุ้ยเนี่ย
เป็นคนเดียวกับที่เคยขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอหรือเปล่า
ก็ในส่วนตรงนี้คิมอาจจะพูดไม่ได้ค่ะ

แล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้จริงนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะต้องสืบต่อ
ก็อาจจะต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
โหเข้าใจเข้าใจแบบ
แบบเข็มก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะ
คือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอะ
มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร
ส่วนกรณีเหตุการณ์ของคุณคิมเบอรี่นะฮะ
ที่ถูกขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมไปสี่ใบจากคอนโดเนี่ยนะครับ
คุณคิมเบอรี่บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ

คุณคิมเบอรี่บอกว่ายอมรับว่าในส่วนของคุณคิมเบอรี่เนี่ย

แต่พอมาเจอเรื่องของคุณแอนทองประสมก็ช็อกไปเลย

แต่เธอบอกพอเจอเรื่องของคุณแอนนี่เธอบอกเธอช็อกเลยหนักกว่าของเธออีก